คุณผู้ชมฮะนี่ช็อกวงการตลกเลย
เขาบอกว่าตลกชื่อดังอย่างโป๊งเหน่งเชิญยิ้มเนี่ย
ป่วยหนักครับใช่ค่ะคือป่วยหนักปอดทะลุตอนนี้รักษาอยู่ที่
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเนี่ยนะฮะ
โอ้โห เราไม่ได้เห็นหน้าเห็นตามานานเหมือนกัน
ระยะหลังเราไม่ได้เห็นคุณโป๊งเหน่งตามหน้าสื่อเลย

หรือแม้ที่อาสมฤษีเนรนะที่จังหวัดพระนครศิริยา
เพราะว่าคุณโป๊งเหน่งมักจะไปส่องหาตัวเลข

ก็ไปแก้บนไปถวายของบูชาบ้าง
ตอนหลังนี้ไม่เห็นเลยนะฮะกี่งวดกี่งวดก็ไม่เจอคุณโป๊งเหน่งนะครับ
มีข่าวลือสะพัดก่อนหน้านี้ว่าคุณโป๊งเหน่งป่วยหนัก

ทีมข่าวก็เลยลองโทรศัพท์ไปสอบถาม
แต่ปรากฏว่ามือถือของคุณโป๊งเหน่งปิดเครื่อง
ก็เลยสอบถามจากเพื่อนที่สมาคมศิลปินตลกนะฮะ
บอกว่าอยากจะทราบอาการป่วยของคุณโป๊งเหน่ง
เพื่อนศิลปินตลกบอกว่าก็ทราบอาการป่วยมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
แต่ครอบครัวไม่อยากให้เป็นข่าวอยากรักษาตัวเอง

ก็ให้สอบถามผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการตลก

เพราะอาเป็ดก็ดูแลโป๊งเหน่งอยู่นะฮะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ
โทรศัพท์สอบถามอาเป็ดเชิญยิ้ม
ให้ข้อมูลโหน่าตกออกตกใจ
บอกว่าจริงแล้วก็เพิ่งรู้เรื่องโป๊งเหน่งมาจากคุณนุ้ยเชิญยิ้ม
เพราะว่าจะขอคิวคุณโป๊งเหน่งไปเล่น

ขอไป สามสี่ ครั้ง แต่บอกไม่สะดวกเลย
มารู้ตอนหลังว่าคุณโป๊งเหน่งเนี่ย
ป่วยหนักฮะปอดทะลุ

หรือบางทีลุกเดินสามก้าวก็เหนื่อยหอบแล้ว

ส่วนสาเหตุอาเป็ดเชิญยิ้มเล่าให้ฟัง

ก็อาจจะเกิดจากเรื่องของการสูบบุหรี่เยอะ
นะฮะเลิกไม่ได้สักทีเลย

เดี๋ยวอาจะรีบบอกนะทีมบันเทิงไทยรัฐให้ทราบนะฮะ ปอดทะลุก็เป็นโรคเกี่ยวปอดมีโรคความดันมีโรคเบาหวานมีหลายโรคที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาอะค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะแล้วก็มีหัวใจตีบด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะจะจะลองอัปเดตดูทีหนึ่ง ตอนนี้คุณอาติดต่อครอบครัวได้ไหมคะ?
ยังยังยังไม่ได้ติดต่อเลยยังไม่ได้ติดต่ออะไรเพิ่งรู้จักมุ้ยวันนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้ติดต่อไป เออนี่ฮะนี่คืออาการของคุณโป๊งเหน่งนะฮะ
ก็ต้องแสดงความห่วงใยไปถึงคุณโป๊งเหน่งแล้วกันนะครับ
ส่วนศิลปินนักร้องอาวุโสอีกหนึ่งท่านที่น่าเป็นห่วงนะฮะ
ก็คือคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณ
ท่านอายุเยอะแล้วนะคุณอาสอนเพชรนะฮะอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว
เจ้าของเพลงดังมากมายนะฮะอย่างใจจะขาดแล้วเอ้ยเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดนะครับก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสิริราชกลางดึกเมื่อคืนนี้นะฮะ
พร้อมกับอัปเดตอาการว่าพ่อนั้นยังไม่รู้สึกตัวนะครับ
แล้วก็ตลกดังอย่างคุณกิฟต์โคกคูณซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณอาสอนเพชร
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่าเมื่อคืนนี้คุณอาสอนเพชรกัดลิ้นตัวเองคุณ
แล้วมีอาการหยุดหายใจจนลูกชายต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
และตอนนี้รอดูอาการอย่างใกล้ชิดแบบวินาทีต่อวินาทีเลยคุณ
หากมีความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะแจ้งเรื่องของอาการของทั้งสองท่าน
ให้คุณผู้ชมได้ทราบนะไม่ว่าจะเป็นคุณโป๊งเหน่ง
หรือว่าคุณอาสอนเพชรนะครับ